อันนี้ขุนแผนแสนสถานของจริง

ใช่ตอนแรกรู้นึกว่ามีเพิ่มแค่คนเดียวไงไป
ไปมามาโป๊ะแตกเอาวันนี้นี่แหละค่ะ
ที่รู้ว่าจริงแล้วพี่อ๊อฟมีถึงสี่เมีย
เดี๋ยวคลิปที่จะปล่อยต่อไปนี้เป็นคลิปที่เมียหนึ่งเจอกับเมีย

ใช้ชีวิตร่วมกันสามคนผัวเมียอย่างนี้เหรอ?

มีเวลาก็เจอกันแค่นั้นเอง

ใจเขาหรือเปล่าว่าเขาโอเคไหม

พี่เสื้อเขียวคือขุนแผนส่วนโรสกับตานนี่คือเมียหนึ่งกับเมียสี่

เป็นกรรมการเป็นพี่ชายของของอ๊อฟ

ทีนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะแล้วเมียสองเมียสามเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เมียหนึ่งเนี่ยคือโรสเสื้อขาวเมียสี่เนี่ยคือตานเสื้อดำ

นี่คือครั้งแรกแล้วรถเสื้อขาวเมียหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอามาเจอตานเมียสี่เสื้อดำ
แล้วฝั่งตานเมียสีเสื้อดำก็ไม่รู้ว่าอ้าวพี่อ๊อฟมีเมียอยู่แล้วเหรอ

คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยมีคนอัพคลิปนี้ในติ๊กต๊อกว่าเนี่ยคือขุนแผนยุคใหม่

แล้วเห็นหน้าไหมคือฝั่งโรสเสื้อขาวเมียหนึ่งหน้านิ่งไปเลย

เดี๋ยวไปดูก่อนค่ะว่าหลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรต่อพัวเขาให้ค่ะ

กูเป็นคนในความรู้สึก กูไม่สิ่งของที่จะก็ได้ ยอมมาตลอดเมียมันกี่คนแล้วที่ยอมลองถามดูนี่ไม่ใช่คนแรกนะที่ขอนี่คนที่สี่แล้ว แล้วคิดว่ามันจะอยู่ที่เธอเหรอ

กูรักมันจริงไม่เอามาเนี่ย โอ้โห
แล้วเอาจริงนะพี่ชายพี่ชายเสื้อสีเหลือง
ไม่ได้เห็นด้วยที่น้องชายมีพฤติกรรมแบบนี้นะ

คือคุณรู้ไหมที่บอกว่ามีสี่เมียเนี่ยโรสเมียหนึ่งใช่ไหม
โรสจะรู้แค่ว่าอ๊อฟเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนนึงชื่อน้ำ

แล้วเมียสามเขาก็จะรู้ว่าสามกับสี่เนี่ย

เป็นคู่อีกแต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีหนึ่งกับสี่มาเจอกัน

แล้วน้องตานเมียสี่ตอนนี้ท้องได้เดือนนึงแล้วนะ

ท้ายที่สุดออฟยอมโดนโรสตบไง
แล้วก็สุดท้ายนะโรสก็ยอมให้มีเมียสี่คน
แต่แต่ละคนจะอยู่ด้วยกันคนละบ้านเลยนะ

เขายินดีที่จะซัพพอร์ตทางจิตใจ

เอ้าแล้วจะดูแลกันยังไง
ก็นี่ไง คือถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่สบายใจยินดีเป็นที่ปรึกษา ชีวิตต้องเดินด้วยเงินป่ะ
เออมารับฟังมาระบายได้แต่เงินทองไม่ได้ให้คุณ

ก็นั่นน่ะสิ ต้องเลี้ยงดูลูกใช้เงินใช้ทองอีกเปล่า

โอเคผมอาจจะเห็นแก่ตัวผมเป็นคนไม่ดีแต่ทำไงอะพี่
ผมเลือกใครไม่ได้คนนั้นผมก็รักคนนี้ผมก็รัก
ต้องให้เขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน

ถ้าเกิดผมอยากฝากอะไรนะอย่าเอาอย่างผมนะ

เออแต่นี่เขาบอกว่านี่เป็นเพียงข้อมูลจากฝ่ายชาย
คือนายอ๊อฟนะฮะต้องรอฟังจากปากฝ่ายหญิงทั้งสี่บ้างหรือเปล่านะฮะ
ว่าจริงแล้วไอ้คลิปที่ออกมาคลิปนี้
ทั้งมานั่งคุยกันทั้งที่เมียหนึ่งตบอะไรอย่างนี้
มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นคอนเทนต์

เออนะฮะเดี๋ยวรอติดตามในข่าวเย็นไทยรัฐของเรา
ขยายเรื่องนี้ให้ฟังขุนแผนเมียสี่เนี่ยนะฮะ